ท้องถนนประเทศไทยกันนะคะรถเมย์ขอสมกกับรถร่วมคุณผู้ชมคะ
ตีกันกลางถนนแต่ที่น่าตกใจเพราะไม่แคร์ผู้โดยสารเลย
ระหว่างที่มีปัญหากันเนี่ยนะคะพกอาวุธอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ
โอ้ยอย่านักเลงถามหน่อยว่าจอดมองหน้าทำไมชะลอมองหน้าทำไม
กันทำไม กันทำไม
จะปาดขวามาทำไมอะจะโยกมาขวาทำไม

เหตุทะเลาะกันค่ะของรถเมย์สองคัน คันหนึ่งเป็นรถเมย์ของขสมก.
อีกคันหนึ่งเป็นรถร่วมสีชมพูฝั่งรถร่วมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเห็นในคลิปนะคะมีมีดเหน็บเอาไว้ที่เอวด้วย นั่นไง
นี่ค่ะคนขับค่ะเนี่ยค่ะคนที่โพสต์เนี่ยเป็นเอ่อ
คนขับรถขอสมกนะคะก็โพสต์บอกว่าเนี่ย
ขับรถทุกวันนี้ระวังรอบข้างไม่พอต้องมาระวังคนแบบนี้ด้วย
คือทะเลาะกันในคลิปแล้วไปทะเลาะกันในออนไลน์ด้วยนะ ครับ
โพสต์แบบนี้ปุ๊บนะเอ่อคนขับรถเนี่ย
ก็ รถเมย์เนี่ยนะคะก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นฝั่งรถร่วมเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอก
มาว่าสายเขาขับไม่ดีลองมองตัวเองบ้างไหมว่าขับดีขนาดไหน
โอ้มาเม้น ตอบ เอ อฮะ นี่ ไปทะเลาะกันต่อใน Facebook แล้วการมีการท้าทายด้วยนะคะ
บอกว่าอยากเจอตัวต่อตัว นี่แหละค่ะ ครับ
แล้วก็เจ้าของคลิปก็มาโพสต์บอกว่าไม่ตอบโต้ครับ
ไปเจอกันที่สอนอแหมเป็นเรื่องร้อนเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะแล้วก็สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากรถร่วมนะคะกักไม่ให้รถเมย์สายหนึ่งสองสองเข้าป้าย
จากนั้นก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันนะคะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดี
ก็เลยเข้าไปเคลียร์ปัญหาหาให้นะคะ ทั้งสองฝ่ายก็เลย แยกย้ายกันไป โอ้ถ้าไม่มี ตำรวจนะ
ดีนะมีตำรวจอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
รถเมย์ทั้งสองสายก็น่าจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนนั่นแหละนะคะ
กักป้ายกันว่าไม่ให้เข้านะคะวันพรุ่งนี้กรมการขนส่งทางบกค่ะ
จะเรียกคนขับและกระเป๋ารถเมย์สายหนึ่งสองสองเข้าพบ
สอบถามข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ